เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสามสิบเอ็ดตุลาคม

ในประเทศไทยก็มีการจัดงานเหมือนกัน
แต่ว่าจะเป็นการจัดงานในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ

พื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะในช่วงของการจัดงาน
ที่มีการละเล่นกันสนุกสนานตามพื้นที่ต่าง
เช่นซอยคาวบอยซอยคาวบอยนี่นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ไปดูแลความสงบเรียบร้อยนะคะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมด้วยตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งและตำรวจนครบาลค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยที่ซอยคาวบอยไปตรวจสอบความเรียบร้อย
ตรวจสอบจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการหลบหนีเข้าเมือง
โดยผิดกฎหมายการป้องกันอาชญากรรมนะครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษบอกว่าเป็นการป้องปรามเหตุอาทยากรรม
ให้เกิดความเรียบร้อยให้เกิดความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยว
ซึ่งเท่าที่เดินตรวจสอบตามสถานบริการต่างในซอยคาวบอย
ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ
ทั้งนี้บรรยากาศค่ะในซอยคาวบอยอย่างเดียว
เมื่อคืนนี้คึกคักค่ะนักท่องเที่ยวและพนักงาน
ตามสถานบริการต่างส่วนใหญ่
แต่งหน้าแต่งกายเป็นพูดผีปีศาจทั้งหลาย
ผีไทยผีเทศนะคะกันทั้งซอยเลย
สร้างความสนุกสนานในค่ำคืนฮาโลวีน
สไตล์ของชาวต่างชาตินะคะ
ด้านพลตำรวจตรีสุรเชษยังถูกขอถ่ายเซลฟี่

แต่ว่าท่านเป็นคนนะคะท่านเป็นคนปกติ
แต่ว่ามาทำหน้าที่ในช่วงของวันฮาโลวีน

คนใส่เครื่องแบบมาเยอะแยะแบบนี้ขอเซลฟี่หน่อยขอถ่ายรูปหน่อย

ก็ขอถ่ายรูปนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา

หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันนะคะ
ตำรวจพร้อมด้วยทหารค่ายธนรัฐ
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังเข้าไปปิดล้อม
บ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
หลังจากที่สายสืบมีการแจ้งเข้ามาบอกว่า
มีวัยรุ่นรวมกลุ่มกัน
ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจำนวนมาก

มาจัดปาร์ตี้วันฮาโลวีนกัน

แต่งกายด้วยชุดพูดผีปีศาจต่างธรรมดาเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่มีการมั่วสุม
เสพยาเสพติดภายในบ้านหลังนี้

ส่วนบริเวณริมสะน้ำค่ะ

และทหารเกณฑ์กำลังจัดปาร์ตี้
ดื่มสุรากันอย่างสนุกสนาน
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าปิดเพลงปิดไฟกันก่อน
มารวมตัวกันยี่สิบคนมารวมตัวกัน
แล้วก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

วัยรุ่นปัสสาวะเป็นสีม่วง สิบสี่ คน
ทหารเกณฑ์จากค่ายทหารแห่งหนึ่งจำนวนสิบหกคน
ปัสสาวะสีม่วงอีกเก้าคน
รวมผู้เสพยาทั้งหมดในงาน ยี่สิบสาม คน

ใช่ ยี่สิบสาม คนนะคะ
จากนั้นก็นำตัวเข้าค้นภายในห้อง
พบอุปกรณ์เสพยาเสพติดก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าวัยรุ่นทั้งหมด

เพื่อที่จะมาจัดปาร์ตี้วันฮาโลวีน
แล้วก็เลี้ยงฉลองทหารเกณฑ์ที่ใกล้ปลดประจำการ
พร้อมทั้งมีการนำยาไอซ์ยาเคยาบ้ามาเสพ

จนกระทั่งตำรวจบุกเข้ามาจับกลุ่มแบบนี้แหละค่ะ

อีกหนึ่งพื้นที่ชาวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะคะที่พัทยา
ถนนคนเดินนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะจริง
ย่านเศรษฐกิจหลักใจกลางเมืองพัทยา

แต่งหน้าผีมากันเยอะนี่คุณดูสิ

เป็นการแต่งกายเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันฮอลโลวีนนะคะ
บรรยากาศที่พัทยาเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่อนข้างมีสีสันในระดับหนึ่งนะคะ
บรรดาผู้ประกอบการต่างทั้งสถานบันเทิงร้านอาหารที่พัก
งัดกลยุทธ์ออกมาเรียกลูกค้าด้วยการตกแต่งร้าน
เริ่มตั้งแต่ในร้านเลยให้เข้ากับวันฮาโลวีน

แล้วก็สร้างสีสันต้อนรับฤดูการท่องเที่ยว
ภาคใต้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะคะ
ไปดูที่ริมถนนสายเรียบหาดเฉวง
ในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็บาเบียต่าง
ตกแต่งร้านให้เข้ากับวันฮาโลวีน
เป็นการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ
บางร้านนี่แหละค่ะให้พนักงานแต่งตัว
แต่งหน้าเป็นผีในรูปแบบต่าง
ก็สร้างสีสันและสร้างความรื่นเริงในวันฮาโลวีนได้อีกด้วยค่ะ ครับ